สาวสวยคนนี้ค่ะสำหรับชมพู่ก่อนบ่าย
ก็ออกสื่อด้วยความมั่นอกมั่นใจมากยิ่งขึ้น
เร็วนี้กำลังจะมีข่าวดีให้หนุ่มด้วยนะคะ
แต่ว่าชีบอกว่าขอเวลาปั้นหุ่นอีกแป๊บเดียวได้ยนต์ชมความแซ่บกันอย่างแน่นอนค่ะ
ไม่ค่อยกล้าใส่ชุดเปิดนะถ้าไม่ใช่ทำงานจริงอะไรอย่างเงี้ยเขิน ยังไม่ชินอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ชินไม่
มาก อ่าต้องรอติดตามนะจะเท่จะเซ็กซี่ขนาดไหนนะคะ ไม่ใช่แค่ข่าวดีเรื่องการเตรียมสลัดผ้าโชว์หุ่นอย่างเดียว
เพราะอีกหนึ่งเรื่องราวดีคุณที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ก็คือ

ของวงการบันเทิงบ้านเราจ้า

เออแล้วก็เป็นตามเรื่องตามราวดีกว่า
ก็แต่งแล้วก็มีน้องว่ากันไป
เออใส่ผ้าใบแต่งตัวแบบสตรีทมา
หาของกินอร่อยดูคอนเสิร์ต